คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับคุณแม่คนหนึ่งนะคะ
มีลูกวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนค่ะ

คุณแม่คนนี้ได้รับโทรศัพท์บอกว่าลูกป่วยท้องเสียหนัก
คุณแม่รีบไปดูลูกที่โรงพยาบาลโอ้โหไปถึงเนี่ย
ลูกตัวเขียวแล้วค่ะแล้วก็เริ่มชักเกร็ง
แล้วสุดท้ายลูกเสียชีวิตนะคะ
แม่ติดใจสาเหตุการตายมากถึงขั้นต้องขุดศพลูกขึ้นมาเพื่อตรวจสอบใหม่
เพราะว่าแม่ได้ฝากลูกคนนี้ให้พี่สะพ้ายช่วยดูแล
หลังจากที่ต้องพาลูกคนกลางไปหาหมอ
แม่คนนี้คือนางสาวขวัญพิรมจิตราการอายุสามสิบสามปีค่ะ
ก็โพสต์ข้อความขออภัย นางสาวขวัญพิรมนั่นคือน้าสาวนะคะ
โพสต์เรื่องราวของน้องแก้มวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
บอกว่านำน้องแก้วไปฝากให้พี่สะพ้ายดูแล
แต่พอลูกป่วยเนี่ยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าเด็กท้องเสีย
แต่เด็กท้องเสียแล้วไม่ยอมพาไปหาหมอค่ะ
สุดท้ายทางครอบครัวและแม่ก็เลยตัดสินใจขุดศพลูกขึ้นมานะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะแม่ของน้องแก้มแล้วก็นางสาววิภาวีน้าสาว
ก็พาลูกไปพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะขอให้ช่วยเหลือด้านกฎหมาย
ซึ่งแม่เนี่ยบอกว่าเธอมีลูกสามคนสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมาลูกคนกลางไม่สบาย
ก็เลยต้องพาไปหาหมอแล้วไม่มีใครช่วยดูแลน้องแก้ม
ซึ่งน้องแก้มเป็นลูกคนสุดท้องคนเล็กเลย
พี่สะพ้ายเลยอาสารับไปดูแลให้ชั่วคราว
สิงหาคมเธอก็โทรหาค่ะบอกว่าน้องแก้มเป็นยังไงบ้าง
ได้รับคำตอบมาว่าน้องสบายดีกระทั่งหนึ่งกันยายน
พี่สะพ้ายเนี่ยบอกแม่ว่าน้องท้องเสียอย่างหนักต้องพาไปโรงพยาบาล
แม่ก็รีบไปรับลูกสาวเลยแต่พอไปถึงอย่างที่บอก
น้องแก้มตัวเขียวแล้วแล้วก็มีอาการชักเกร็งด้วย
พอถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าน้องแก้มจากไปแล้วนะคะ
ไปแล้วห้าสิบห้าสิบแล้ว ก็คือชายพี่สาวเขาวันแคบว่าพาน้องไปโรงพยาบาลเพราะตอนนี้เด็กไม่มีแล้วซึ่งน้องพี่สาวเขาก็ขับรถเชื่อยรถคือว่าขับไปเรื่อยๆไม่แคบ เขาว่าเด็กกันนอนรับไม่ได้
ว่าทำไมต้องขุดศพลูกขึ้นมาทำไมถึงมีการฝังไปแล้ว
หลังจากนั้นแต่อย่างที่บอกแม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

ทีนี้ผลชนสูตรเบื้องต้นระบุว่า
น้องเนี่ยนะคะขาดน้ำอย่างรุนแรงและมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายค่ะ

ทีนี้น้าเนี่ยน้าสาวเนี่ยบอกว่า
ตัวเธอเป็นคนไปรับศพน้องแก้มที่โรงพยาบาล
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันให้ชนะสูตรพลิกศพเอง
แต่พนักงานสอบสวนบอกว่ามีค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ก็เลยไม่ได้เข้าสู่กระบวนการผ่าพิสูจน์

เคยมีปัญหาทะเลาะกันอย่างรุนแรง
เลยไม่แน่ใจว่ามีการเอาเรื่องนี้ไปลงที่น้องแก้มหรือเปล่า วันนั้นเด็กตายไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะ โทรไปที่วัดโทรไปขุดหลุมโทรไปทำให้ทำพิธีต่างๆ
ทั้งที่ฝ่ายญาติทางแม่ยังไม่ได้ไปเลยจะยกอย่างเดียวเอา
ยังไงก็ได้เอาให้น้องไปใส่ในหลุมศพเร็วอะค่ะ
แบบทำยังไงก็ได้เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ว่าบอกไม่ได้

ค่ะเนี่ยค่ะแอนอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
งสัยแค่สงสัยนะคือคนเดียวนะ คนเดียว
ทีนี้ทนายรณรงค์ก็บอกนะคะว่าตามกฎหมายแล้ว
ถ้าตำรวจหรือญาติติดใจสาเหตุการตายเนี่ย
สามารถใช้เงินของกระทรวงยุติธรรมส่งศพเด็กไปชนะสูตรได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
แต่มันก็เป็นมาตรฐานของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ
บางจังหวัดก็ไม่ได้มีเงินสนับสนุนในส่วนนี้นะคะญาติญาติก็ต้องจ่ายกันเอง
ทีมข่าวเราก็ไปถามให้อีกทอดนึงนะ
ไปถามกับพันธ์ตำรวจเอกมานะเพาะช่วยเลขาธิการสมาคมพนักงานสอบสวน
ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
สามารถชนะสูตรพลิกศพได้เลยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดนะคะว่าตกลงอะไรยังไงกันแน่